คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เนี่ยเริ่มต้นเรื่องมาดูน่าตกใจ
ถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นจริง
คือชาวบ้านในพื้นที่ตำบลหนองแวงอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
บอกว่าไปเจอผู้หญิงคนนึงถูกมัดมือมัดเท้า
แล้วนั่งพิงรถกระบะอยู่ริมถนน
เขาก็เลยรีบแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
แล้วผู้หญิงคนนี้ให้การวกวนสับสนนะคะ
บอกว่าเธอเป็นแม่ค้าขายของขายปลาทู
ถูกผู้ชายสองคนขี่รถจักรยานยนต์ปาดหน้า
จับเธอมัดมือมัดเท้าแล้วชิงทรัพย์เธอไปแล้วทิ้งเธอไว้แบบเนี้ย
เธอบอกว่าโอ้โหผู้ชายสองคนนี้นะก่อเหตุนะ

แหวนทองอีกสองวงน้ำหนักรวมหนึ่งบาท
แล้วคนร้ายก็เนี่ยหนีไปเลยขี่รถจักรยานยนต์หนีไป
ทิ้งเธอไว้แบบนี้สภาพถูกทิ้งแบบนี้
แต่คุณผู้ชมค่ะทั้งหมดที่เล่าไป

ฮะเธอโกหกค่ะ
ด้วยความที่ว่าพอเธอเล่าเรื่องแบบนี้
คนในครอบครัวของเธอก็รีบแจ้งความ
กับตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ดว่าโอ้โหไม่ได้นะ
ต้องตามคนร้ายเนี่ยมาดำเนินคดีให้ได้
ก่อเหตุแบบนี้มันอุกอาจมันน่ากลัวมันอันตราย
สุดท้ายเธอเลยยอมสารภาพว่า
เนี่ยที่เธอเล่าไปว่ามีคนขี่รถจักรยาน

พี่มิ้วแต่มันเป็นฉากเลยนะครับ

หนึ่งโกหกทำไมอะ
สองแล้วเธอมัดมือมัดเท้าตัวเองเนี่ยเหรอ
แล้วก็นั่งพิงรถอยู่ริมถนนอย่างนั้นน่ะเหรอ?
แล้วที่หน้าซิดเหมือนกับเหมือนจะหมดแรงนั่นคือยังไง

คือตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ดเนี่ยยังไม่ทันได้ตรวจสอบรายละเอียดอะไรแบบเยอะแยะมากมาย

คือผู้หญิงคนนี้เธอชื่อว่านางสาวสิริลักษณ์นะคะ

สุดท้ายพอตำรวจถามไปถามมาคุยไปคุยมา

ไม่ได้มีผู้ชายขี่รถจักรยานยนต์ประกบอะไร
ไม่ได้มีคนร้ายมาปาดหน้าอะไร
ไม่ได้มีใครมัดปากมัดมือมัดเท้าทำร้ายร่างกายเธอ
ไม่ได้มีใครชิงทรัพย์อะไรเธอไปด้วย

เพราะเธอเอาทรัพย์สินของเธอทั้งหมดเนี่ยนะคะ

เอาเงินที่ได้มาไปใช้หนี้พนันออนไลน์
ก่อนหน้านี้เธอใช้ซิมโทรศัพท์มือถือเบอร์เก่าของสามี

ช่วยหนูด้วยหนูถูกลักพาตัวอยู่บนรถไม่รู้เขาเอาหนูไปไหนแล้ว
แม่รับสายแล้วแบบนี้คือแม่ต้องกลัวมากเลยนะศพเป็นห่วงด้วยเนี่ย

กุเรื่องหมดเลยอะค่ะ
แต่สุดท้ายพิรุธมันเยอะนะคะคุณผู้ชม
เวลาโกหกมันเหมือนบางทีจับต้นชนปลายไม่ถูกโกหกแล้วมันวกไปวนมา
สุดท้ายก็เลยต้องยอมรับสารภาพ

คือแม่เนี่ยเคยใช้หนี้พนันออนไลน์ให้เธอเจ็ดแสนบาท

ก็เลยหวังว่าไม่รู้แม่จะช่วยอีกไหมหรือยังไง
หวังว่าแม่จะช่วยอีก
แต่สุดท้ายเนี่ยเลยต้องกุเรื่องแบบนี้ค่ะ
วันนี้คุณเนติชาวนักข่าวของเรา
ก็พยายามจะสอบถามข้อที่จริงจากปากของเธอนะคะ
นางสาวสิริรักษ์วัยยี่สิบเจ็ดปีคนนี้
ว่าไอ้ที่โกหกเนี่ยวางแผนมานานหรือยัง
เธอนะคะ ถามนิดนึงอันนี้เหตุการณ์เป็นยังไงอะคะพี่ อันนี้คือเราเรา เมื่อวานที่ทำไมเราต้องแบบไปไปไปโกหกแม่
อะไรอย่างนั้นเลยครับ อ๋อไม่ค่ะ แล้วอันนี้ได้ได้มีปัญหาเรื่องหนี้เหรอครับพี่หรือยังไงอะครับ ไม่ค่ะ อยากอยากจะบอกอะไรไหมพี่เพราะเรื่องลามกเกิดขึ้นแล้วครับ ไม่ค่ะ หมดลูกไหมผมถามหน่อย
นี่ค่ะคือคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะในเพจ เฟซบุ๊ค ไทยรัฐนิวส์โชว์
บอกสงสัยตั้งแต่แรกแล้วแหละ
ขับรถกระบะถ้ามีรถจักรยานยนต์ปาดหน้าแล้วจะมาชิงทรัพย์
ก็ขับชนไปเลยสิ ขับหนีไปเลยสิอ๋อใช่
อะไรแบบนี้นะคะคุณผู้ชมก็สงสัยหลายอย่างตั้งแต่ต้น
สุดท้ายก็เป็นเหมือนที่สงสัยแหละคือเขาโกหกอะค่ะ
คุณเนติชาวนักข่าวของเราก็ไปสอบถามถึงพฤติกรรมผู้หญิงคนนี้กับเพื่อนบ้านนะคะ
เขาก็ให้ข้อมูลกันมาว่าจริงแล้วครอบครัวนี้เขาก็มีฐานะนะ
ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้กับใคร

บะอยู่ริมถนนถูกมัดมือมัดเท้ามันสมจริงสมจังมาก
ผู้ใหญ่บ้านยังเชื่อเลยบอกมันสมจริงสมจังมากไม่คิดเลยว่าเธอจะวางแผน
เพื่อโกหก ตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ดต้องดำเนินคดีกับเธอนะคะ
พาตัวถูกชิงทรัพย์นี่นะคะก็โดนเปรียบเทียบปรับไปค่ะ
ครับ น้ำใจแม่นี่ยิ่งใหญ่มากเลยนะ
บอกว่าเรารักลูกจะโกรธเขาทำไม

ใช่ไง มัดมือมัดเท้าตัวเองเหรอ มัดมือมัด